แน่นอนค่ะเพิ่มความสดชื่นกระปรี้กระเป๋า
ต้องพาไปเที่ยวที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่า
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในประเทศไทย
เออไม่ต้องไปไกลถึงอเมริกา

เดี๋ยวมันจะมีช็อตไฮไลท์กว่านี้

หรือที่ชาวหนองคายเขาเรียกก็คือ
พันโขดแสนไคร้นะคะ

พันโขดก็คือเป็นพันโขดหินอะไรแบบนี้ป่ะ

ใช่แล้วคำว่าไคร้มันก็เป็นชื่อของพืชด้วย

เรียกว่าเป็น ที่ท่องเที่ยวที่แบบ ฟังคุณนิวนาวดีกว่า
สวยงามอีกที่หนึ่งแล้วที่สำคัญนะ
เฉพาะช่วงฤดูกาลเท่านั้น
ที่จะมาชมความสวยงามแบบนี้
เพราะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น
หลังจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงถึงสองเมตร
ก็จะทำให้มันเห็นโขดหินเห็นอะไรต่างโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ

ตามถนนสายอำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย

ก็จะเห็นความสวยงามแบบนี้
ไปฟังที่มาเลยดีกว่าว่าที่ชื่อพันโขดแสนไคร้เป็นมายังไงค่ะ
พันโขดแสนไคร้นะครับที่เราถ้าเราดูในภาพ ทั่วๆไปนะครับ
มันก็จะมีโขดหินนะครับ เป็นพันๆโขดหินนะครับ
แล้วก็มีต้นไคร้นะครับ เป็นพืชที่อยู่บนกลางแม่น้ำโขงนะครับ
เป็นแสนๆต้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าพันโขดแสนไคร้ครับ
โขดหินแต่ละจุดแต่ละก้อนนะครับก็จะมีตำนานที่แตกต่างกันไปนะครับ
ก็จะมีเรื่องเล่าขานนะครับ ว่า ได้ปลาจากที่ไหน
ได้ปลาจากก้อนโตนก้อนแค่ก้อนบรรทมแต่ละก้อนก็จะมีชื่อ
ชื่อที่มาของแต่ละก้อนก็มีความหมายต้องต้องมาศึกษาเรียนรู้ดูครับ
ใครอยากจะไปชมความสวยงามตามธรรมชาติแบบนี้
ช่วงนี้แหละเหมาะมากเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนเท่านั้น
เพราะว่าระดับน้ำลดลงไงหลังจากนี้มันก็จะเพิ่มขึ้น
ใครไปนี่คุณผู้ชมสบายใจได้เลยเพราะเขาจะมีเสื้อชูชีพเนี่ยเตรียมไว้
ดูแลต้อนรับนักท่องเที่ยว เป็นกฎเลยนะว่าถ้าใครไม่ใส่เสื้อชูชีพ เพียบเลย
ลงเล่นน้ำลงร่องเรือไม่ได้
แต่เวลาผมไปบางทีเขาก็บอกว่าคุณชนะไม่ต้องใส่นะ
ก็คุณเอาชูชีพติดตัวมาคุณมีห่วงยางก็มีด้วย
ผมไม่ได้พกไป ตัวผมอ้วนพอไหม
ต่อให้อ้วนหรือต่อให้ผอมหรือจะพกไปยังไงก็แล้วแต่
ก็ต้องใส่แล้วก็ต้องทำตามกฎของเขา

ร่องเรือแบบนี้แต่ละเที่ยวใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ไปกลับหกกิโลเมตรอย่าลืมเอาหมวกแว่นตาอะไรไปด้วยนะ
แล้วมันเหมือนกับของเราไหมเราไปเหมือนกับของเขายังไง
เทียบดูชัดๆเลยดีกว่า ครับ นี่ไง นี่อันนี้ของเมืองนอก ค่ะ
แล้วก็มีเป็นหุบเขาที่มันคดเคี้ยว
ขึ้นลงขึ้นลงชันอะไรแบบนี้นะ
มันเป็นแบบเหมือนดินกร่อนนะนะก็เลยเหลือแต่ส่วนที่มันเหมือนแบบเป็นยอดเป็น
เป็นกำแพงอย่างนี้แต่บ้านเราก็คล้ายกัน

แต่มันเป็นโขดหินแล้วก็เป็นต้นไม้สวยงามอีกแบบนึง

โขดแสนไคร้ พันโขดแสนไคร้แหมตอนแรกก็นึกว่า ต้นตะไคร้